คือต้องบอกว่าในระยะเวลาไม่นานเนี่ยยอดวิวทะลุล้านแล้ว
เป็นคลิปผู้ชายคนนึงค่ะเมามันกับเพลงมากไปงานหมอลำ
เต้นแบบสุดเหวี่ยงจนจากคนในงานเนี่ยนะ
เขาอ้าปากค้างกันเป็นแถวเลยคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กัน
ลิซ่าก็มานะเมื่อสักครู่นี้คือถ้าลิซ่า

เดี๋ยวใครปูให้คุณเต้นขนาดนี้เนี่ย
อันนี้คือมันอะไรขนาดนั้นนะคะคุณค่ะ
เขาบอกอินเนอร์และความมันมาเต็มมากสำหรับหนุ่มเสื้อเหลืองคนนี้
เต้นหลุดโลกไม่แคร์ใครไม่ใยใครเลย
แล้วดูค่ะ ไปไหน

เพื่อนก็เรียกบอกออกมาออกมา
ได้เหรอคะคือถ้าคลิปตอนช่วงต้นคลิปคุณผู้ชมเห็นไหม
คือเต้นท่าลิซ่าจนหัวโขกเก้าอี้สีแดง

เขาบอกว่าทางวงหมอลำประถมบันเทิงศิลป์เนี่ย
เล่นเพลงงัดหางัดใช่ไหมของนักร้องเต้ยอธิบดิน

ถ้าเต้นธรรมดาธรรมดามันก็เลยไม่ถึง

ท่าว่ายน้ำ เออจัดท่าพิเศษให้ค่ะ
ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยนะบอกว่า

ผมอยากทราบว่าเขาเป็นผู้ชายแท้ใช่ไหมหรือยังไง

เจ้าตัวถ้าดูอยู่ก็ออกมาตอบหน่อยนะ
คนบนเวทีหมอลำไม่เต้นแล้วอะ

นี่ไปไปแย่งซีนหมอลำเขานะ

เออฉันคงเล่นดีมากจริงจนจนคนเขามันได้
ขนาดนี้คลิปนี้ได้ถูกโพสต์มาประมาณ สองสาม วันแล้ว
คนเข้าชมเนี่ยล้านสองแสนครั้ง

ส่วนใหญ่ก็ชื่นชมแหละว่าเออมันก็มันอะไรกันได้ขนาดนี้

คือเวทีหมอลำแบบนี้บางทีมันเป็นเวทีเคลื่อนย้ายไงคะ
เดี๋ยวเกิดมีเศษตะโอ้ตีรังกากลับหลังเหรอเมื่อสักครู่นี้

เขาบอกว่าเดี๋ยวมีเศษตะปูเศษหินเศษอะไรอย่างนี้คือคุณ
คุณจะเจ็บตัวไหมล่ะคุณเอาทั้งตัวแนบไป

หน้าตาดีไงคือหน้าตาดีลีลาเด็ดแล้วก็คือแต่มุดใต้เวทีแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วด้วยนะ

มีใครเจอตัวเขาหรือยังคะช่วยบอกหน่อยสิ
วาร์ปให้หน่อยเนอะเผื่อคนเขาอยากจะไปตามกันต่อ